มีข่าวดีของผู้ที่ใช้บริการแท็กซี่นะครับ
ที่อาจจะไม่ต้องกังวลในเรื่องของถูกปฏิเสธ
หรือว่าไม่ได้รับความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ
ที่มีการติดตั้งปุ่มกดฉุกเฉินแจ้งเตือนเหตุร้าย
และพร้อมติดตั้งหากประกาศเป็นกฎกระทรวง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ อุปกรณ์ส่วนควบอย่างระบบ จี พี เอส เครื่องรูดบัตรประจำตัวผู้ขับขี่ เพื่อยืนยันว่าใครเป็นผู้ใช้รถ และปุ่มกดฉุกเฉินแจ้งเตือนเหตุด่วนเหตุร้าย ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือ
กับคณะโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยบูรพา พัฒนานำมาใช้กับแอปพลิเคชันแท็กซี่โอเค จะถูกติดตั้งบนรถแท็กซี่ทุกคัน
หลังผ่านขั้นตอนการพิจารณา

ก่อนประกาศใช้เป็นกฎกระทรวง
พลิเคชันนี้จะนำมาใช้กับแท็กซี่มิเตอร์ทุกคัน
ซึ่งปัจจุบันมีรถแท็กซี่ขึ้นทะเบียน
กับกรมการขนส่งทางบกกว่า เก้าหมื่น คัน

เป็นหนึ่งในความพยายามแก้ปัญหาการให้บริการ

ยังไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้ว

จริงส่วนที่สำคัญคือการจัดตั้งศูนย์ให้ได้

เหมือนเราบอกว่าจะมีการให้บริการโทรศัพท์มือถือ

ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ
ที่ได้มีการประสานกับหลายศูนย์

ทำยังไงให้เขาก้าวข้ามพัฒนาตัวเองขึ้นมา
เป็นศูนย์บริหารจัดการในรูปแบบที่ที่กรมต้องการนะครับ

ระบบแสดงความต้องการใช้รถแท็กซี่
ระบบร้องเรียนและแจ้งเหตุฉุกเฉิน
ระบบตรวจสอบพฤติกรรมการขับรถ
ระบบจัดการและประเมินศูนย์แท็กซี่เอกชน
และระบบจัดการและประเมินพนักงานขับรถ
และเป็นทางเลือกให้กับผู้ใช้บริการ
ที่สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างหลากหลาย
รวมถึงผู้ให้บริการแอปพลิเคชันต่างๆของรถแท็กซี่
จะพัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการรับส่งผู้โดยสารได้ดีมากขึ้น
มองว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี
ที่เข้ามาช่วยตอบโจทย์การใช้ชีวิตของ ผู้คนในปัจจุบันมากกว่าค่ะ
จริงเราก็มีการพูดคุยกับทางขนส่งอยู่เรื่อยนะคะในเรื่องนี้
ทางแกรปก็มีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือ
ถ้าเกิดว่าทางกรมขนส่งต้องการข้อมูลใดเพิ่มเติม
ราคาติดตั้งเบื้องต้นไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ทั้งรถแท็กซี่ที่ให้บริการตามท้องถนน
และรถแท็กซี่ที่กำลังจะออกใหม่
โดยการติดตั้งสามารถทำได้ที่ศูนย์ควบคุมเอกชน

หลังจากประกาศใช้กฎกระทรวง
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน